สวัสดีครับ แต่วันนี้ค่ำคืนแห่งวันคริสต์มาสนะครับ
หลายคนคงผิดหวังสำหรับอากาศหนาวเย็นที่จะได้ไปสัมผัสอากาศ
ร่วมกับงานเฉลิมฉลองที่มีการจัดตามจุดต่างๆนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
หลังจากวันคริสต์มัสที่เราได้มีการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าอากาศนั้นจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
และอากาศหนาวที่หลายคนรอคอยกำลังจะมาอีกครั้งหนึ่ง
มาเมื่อไหร่จะหนาวเย็นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้เองจะสังเกตว่ากระแสลมเนี่ยนะครับ
มีการพัดเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราเป็นลักษณะกระแสลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
แต่ว่าในช่วงต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์อาจจะไม่มีความรุนแรงมากเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าหลังกลางสัปดาห์ครับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออากาศหนาวลมเย็นครับ
เริ่มเข้ามาปกคลุมแต่ก่อนอื่นครับจะสังเกตว่ากระแสลมเนี่ยนะครับ
มีการพัดเข้ามาชนกันแบบนี้เรียกว่าลมพัดสอบนะครับ
แบบนี้เองเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองครับ
เป็นฟ้าร้องฟ้าผ่า ซึ่งนั่นหมายความว่าก็เป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะทำให้มีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับ
ซึ่งความเย็นที่เราจะได้รอบแรกคือความเย็นจากฝนนะครับ
พื้นที่สีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้คือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนในช่วงหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ก็คือกินพื้นที่ภาคอีสานนะครับฝั่งที่ติดกับลาวภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้นนะครับ
วางแผนเดินทางก็วางแผนกันดีหน่อย
หลังจากฝนผ่านไปนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือนี่แหละครับ
ลมหนาวครับจะค่อยมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมดูสีชมพูดีนะครับ
หลังจากช่วงวันเสาร์เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
กระแสลมจะค่อยมาเรื่อยนะครับแล้วก็พัดผ่านใจกลางเมืองไทยของเรานะครับ
ประกอบกับมีพายุอีกหนึ่งลูกที่คาดการณ์ว่าจะก่อตัวขึ้นแถวบริเวณทะเลจีนใต้
ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่จะช่วยดึงลมหนาวให้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
เดี๋ยวมาดูการแผ่ลงมาของอากาศหนาวลมเย็นกันสักหน่อยนะครับแน่นอน
แบบนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้มีลักษณะการก่อตัวของคลื่นที่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังอีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างลมหนาวครับ
คุณผู้ชมดูตรงนี้ดีนะครับลมหนาวนี่คือตอนนี้จะสังเกตว่ายังอยู่แถวบริเวณทางตอนบนอยู่เขียวๆเนี่ยนะครับ
ยังอยู่แถวบริเวณลาวตอนบนเวียดนามตอนบนแต่ว่าช่วง วันที่หนึ่งวันที่สองเนี่ยนะครับสีฟ้าลงมาจนถึงบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
นั่นก็หมายความว่าแบบนี้ช่วงวันที่ หนึ่ง สอง สาม พื้นที่กรุงเทพมหานครมีโอกาสที่จะได้เจออุณหภูมิที่ต่ำกว่า ยี่สิบ องศานะครับ
ส่วนเหนืออีสานก็อาจจะได้เจออุณหภูมิที่ต่ำกว่า สิบห้า องศา นี่คือการคาดการณ์จากปัจจัยณขณะนี้นะครับ
ยังไงก็ติดตามต่อไปแล้วกันนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ